เพราะว่าถ้าคุณไปเที่ยวแล้วมีพฤติกรรมพฤติการแบบนี้บอกเลยเสี่ยง
เสี่ยงที่จะเป็นคลัสเตอร์ ผมกำลังพูดถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตชื่อ
โสดสาดสาดหมายถึงสาดน้ำนะครับแล้วเขาบอกว่าแม่
เสี่ยงจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ซะละเกินลองดูภาพครับ
พอดูบรรยากาศเห็นใช่ไหมครับเพราะเราเบลอภาพอยู่ฮะ
แต่เห็นบรรยากาศชัด โอ้โหไหลชนไหลหายใจ รถกันเลยแหละ เดาได้เลยอะ ค่ะ
นะครับเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา
ในคลิปก็จะเห็นคนเยอะเลยมีการสาดน้ำยิงน้ำเปิดเพลง
นะฮะหนึ่งถังต่อสี่ท่านนะครับส่วนบัตรยืนราคาสามร้อยบาทต่อท่านครับ
โดยงานโสดศาสตร์ศาสตร์นี้นะฮะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน
เฮ้ยวันนี้ยังมีเหรอนะฮะแต่ละวันนะครับจะมีศิลปินมาร่วมงานแตกต่างกันออกไป
ชาวเน็ตนะครับที่เห็นคลิปนี้มาแสดงความคิดเห็นไปทิศทางเดียวกัน
คนแน่นคนเยอะคนมากไม่มีการเว้นระยะห่างไม่สวมแมสแบบนี้เสี่ยงโควิดมาก
นะฮะบางคนบอกว่าไปให้สุดแล้วหยุดที่สองขีด
ล่าสุดเพจของทางร้านโพสต์นะครับอ๋อ วันนี้ยกเลิกแล้วนะครับ
ไม่ต้องไปแล้วนะฮะร้านเขาออกมาบอกแล้วว่ายกเลิกการจัดกิจกรรมวันนี้
ก็คือสิบห้าเมษายนแล้วให้เหตุผลว่าการจัดงานขัดต่อกฎหมายควบคุมโรค
ว่าด้วยเรื่องการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเยอะเกินจำนวนขออภัยลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จัดงานครับ
พบว่ามีคนงานกำลังขนย้ายอุปกรณ์หรือเวทีแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้ดูแลยังบอกด้วยว่าไม่สามารถให้ข้อมูลใดได้

หากมีนักข่าวเข้ามานะหรือถามอะไรนะ

อย่าให้ใครตอบคำถามว่างั้นเถอะ นะฮะ ค่ะ